ชอบคนมีตังค์ค่ะ
ขอตังค์หน่อยนะคะ ขอตังค์ไปซื้อบะหมี่ขอตังค์ไปเติมน้ำมัน
ช่วงนี้แพงไปหมดทุกอย่างเลยค่ะดิฉันจะไม่ไหวโอ้ยค่าไฟด้วยค่าไฟด้วยอย่าลืมค่าไฟนะคะงั้น
เพราะฉะนั้นขอตังค์หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ขอตังค์หน่อยนะคะขอตังค์ซื้อหลายอย่างแล้วต้องขอตังค์ซื้อร่มด้วย
เพราะวันนี้แหมเขาบอกว่าเมื่อวานฝนตกหนักมากที่นู่นที่นี่ที่นั่นน้ำท่วม
เมื่อวานแค่ชิมลางวันนี้เขาเอาจริงนะคะ
หนักกว่าเมื่อวานร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
เน้นตรงไหนเช้านี้ดูกันเลยจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ตีห้าสี่สิบเจ็ดนาที
อื้อหือคุณขาตอนบนของประเทศนะคะอ๋อตอนกลาง

ภาคกลางมาเต็มเลย
เน้นชิดทางฝั่งตะวันตกเล็กน้อยนะคะ
แถวกาญจนบุรีราชบุรี
เห็นไหมคะเห็นเป็นสีส้มตรงนี้

เช้าวันนี้ตกลงมาแล้วและถามว่าจะตกมีหยุดบ้างไหม
ตกยาวทั้งวันเลยนะคะสู้ซ่าทั้งวันไปเลยค่ะวันนี้
เพราะอะไรร่องฝนค่ะ
เขาขยับไปขยับมาเล็กน้อยตอนนี้นะคะ
แต่ช่วงนี้กำลังแรงเป็นพิเศษเห็นไหมคะ

เขามีการเคลื่อนที่มีการเดินทาง
มันทำให้เกิดฝนค่ะบริเวณตรงนี้เท่านั้นเหรอ
แถวภาคเหนือแถวภาคอีสานเท่านั้นเหรอ
ขอบด้านนอกเขาก็มีฝนเช่นเดียวกัน
และนอกจากนี้ลมตรงนี้ก็ไปหาตรงนู้นอีกโอ้โหช่วงนี้
ภาคกลางนะเน้นใหม่นะภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน
ตกหนักตกเยอะจริง
แล้วจะหายไปช่วงตรงกลางนิดหน่อยค่ะ
พฤหัสศุกร์และกลับมาตกหนักอีกครั้ง

แหมสมเป็นช่วงฤดูมรสุมของประเทศไทยจริงเลยนะคะ

แถบกาญจนบุรีราชบุรีจริง
แล้วหลังจากนั้นกระจายไปเรื่อยค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑล
แต่ถามว่าเคยตกเคยหยุดตกไหม
ไม่เคยหยุดตกเลยค่ะตลอดทั้งวันนะ
ระมัดระวังกันให้ดีและภาคใต้มีไหมวันนี้
ภาคใต้ตอนบนมีฝนเล็กน้อย
น่าจะประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่เห็นไหมคะ
ตรงกรุงเทพมหานครมีเมฆตรงนั้นน่ะมีเมฆสีเหลืองๆน่ะ
คุณผู้ชมวางแผนการเดินทางให้ดีนะ
พกร่มวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ปริมาณน้ำในคลื่นอะขออภัยค่ะคลื่นคลื่น
ดูคลื่นนิดนึงแล้วกันนะใครจะไปเที่ยววันนี้
เกาะเตาเกาะพงันในอ่าวไทยยังพอไปได้
คลื่นไม่สูงเท่าไหร่นะคะไม่เกินสองเมตร
แต่ถ้าเป็นฝั่งอันดามันมีจุดที่น่าเป็นห่วงเล็กน้อย
คือแถวพังงาภูเก็ตคลื่นสูงเนี่ยมันค่อนข้างเข้าใกล้ฝั่งนะคะ

ปริมาณน้ำในหลายพื้นที่ตอนนี้น่าเป็นห่วง
ภาคอีสานเนี่ยตกหนักแรงต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นน้ำในแม่น้ำโขงตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย